ก็คือมีแรงงานต่างด้าวผู้ชาย
เขาก็ไปพยายามที่จะปลุกปล้ำเป็นเพื่อนผู้หญิง
ก็เป็นต่างด้าวเหมือนกันทำงานอยู่ที่เดียวกันนะคะ
แต่คนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาพยายามจะสู้เอาขวดตีหัวเลยนะคะ

นี่ค่ะผู้หญิงเขาก็พยายามตะโกนร้องช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะ
พยายามจะสู้นะคะแล้วสุดท้ายก็คว้าขวดน้ำอัดลมตีหัวเข้าไป

จุดเกิดเหตุเป็นห้องเก็บเครื่องดื่มหลังร้านอาหารชื่อร้านดึก
ถนนเชียงรากบังขันอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
นายสมบัติอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวกัมพูชานะคะ
อยู่ดีก็เนี่ยบุกไปจู่โจมไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงพยายามจะปล้ำ
นางสาวพลอยวัยสามสิบสองสัญชาติเมียนมาเป็นลูกจ้างร้านดึกๆอะค่ะ
ตัวฝ่ายหญิงเขาก็เจ็บนะแผลตลอดถลอกเต็มตัวเลยนะคะ
นางสาวพลอยอาศัยจังหวะที่ดิ้นหลุดคว้าขวดน้ำอัดลมตีหัวไปเลย

ตัวนายสมบัติคนก่อเหตุก็วิ่งหนีไปหลังร้านนะคะนี่ค่ะ
ก็คลานหนีไปไปหลบหลังร้านเนี่ย
เนี่ยแล้วหนีแบบนี้ยังไงก็โดนจับนะคะโดนจับมาได้สภาพคือสะบักสะบอมนะคะ
ครับ สุดท้ายพอโดนจับรับสารภาพ
ว่าตัวเองกับนางสาวพลอยทำงานร้านเดียวกันอ่า
ตัวเองเนี่ยมีหน้าที่โบกรถ นางสาวพลอยผู้เสียหายเขามีหน้าที่ทำความสะอาดร้าน
ครับ เนี่ยตอนโดนจับขึ้นมาเนี่ย
นายสมบัติอ้างว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรโดนใจให้ไปปล้ำเพื่อนร่วมงาน
ดูคำตอบสิคะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรโดนใจให้ไปปล้ำเขา
ไปถึงก็กอดเขาเลยพยายามจะปลุกปล้ำเขาเลย
จนเกิดการต่อสู้กันเนี่ยจับได้สะบักสะบอมแบบนี้
ตำรวจก็นำตัวในสมบัติไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทันทีนะคะ
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะแล้วเดี๋ยวสอบปากคำเพิ่ม
ว่าจะมีการแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
นี่ค่ะก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อ